สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่

ให้เยอะ เฮ้ยใครอะ ทำไมฮะ แต่มันต้องผมเสียงเข้ากับทรงผมเหรอฮะ อะไรนะคะ

ไม่ เออก็

ทรงอะไรนี่ทรง ทรงมีพิสมัยเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ยมีสมัยนี้คือสวยมากนะเมื่อก่อนนะจะบ้าเหรอ
สวยสิ ใช่สวยมาก แต่วันนี้

คุณฟ้าน้ำเต้าหู้

ถูกหมายจับ นะครับถูกหมายจับนะฮะกรณีที่นำเข้าสื่อรามกอนาจารย์นะฮะ

เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับนางสาวกนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้านะฮะซึ่งเป็นคนสนิทของทางครูปรีชาเนี่ยผู้ต้องหาลอตเตอรี่นะครับสามสิบล้านบาทจริงๆก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะ ต้องบอกว่าเขาเป็นคดีแจ้งความเท็จเกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะฮะ ได้มีการเข้ามอบตัวนะครับกับทางพัน จริงเขาก็อ่าอยู่
ตำรวจเอกธนดลแก้วอุบลนะฮะท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจรถไฟนะฮะปฏิบัติราชการแทนรองผู้บังคับการปราบปราม อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะฮะหลังจากที่ศาลได้มีการออกหมายจับฐานผิด
พรบคอมพิวเตอร์ไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะเปิดคลิปเปลือยหน้าอกของหญิงสาว
เข้าข่ายนำข้อมูลลามกอนาจารย์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
โดยนางสาวกระหนกพันธ์ยอมรับว่ามีการเผยแพร่สดนะฮะผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์จริง
แต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎานะครับปี สองพันห้าร้อยหก
พร้อมปฏิเสธนะครับว่าในห่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะฮะที่ถูกระบุในหมายจับเนี่ยว่า
โพสต์คลิปวิดีโอวันที่หนึ่งมีนาคมนั้นไม่ได้เป็นไปตามคำกล่าวอ้าง
อีกทั้งคลิปดังกล่าวนะครับได้โพสต์ลงในกลุ่มเฟซบุ๊คส่วนตัว
ทำขึ้นเพื่อล้อเลียนคู่กรณีที่เป็นกลุ่มการเมือง
และหลังจากไลฟ์เฟซบุ๊คเสร็จแล้วนั้นก็ได้ลบคลิปดังกล่าวทิ้งทันทีนะครับ
ทางด้านคุณฟ้าเนี่ยก็ได้มีการกล่าวต่อคุณผู้ชมครับบอกว่า
วันนี้เป็นการเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายจับนะครับ

พร้อมจะให้นะฮะการตามความเป็นจริง

ส่วนจะดำเนินคดีกับใครนั้นต้องปรึกษาทางด้านทนายความก่อนนะครับ
ซึ่งนางสาวกระหนกพันธ์นะครับยืนยันนะครับบอกว่า

โดยจะยื่นหลักทรัพย์เงินสดหนึ่งแสนบาทเพื่อประกันตัวชั่วคราว
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับกรณีของครูปีชานี่คือส่วนตัวของเขาเอง

เรื่องนี้ทางคุณอัจฉริยะเรืองธนพงศ์นะครับ

เพื่อที่จะเอาผิดนะฮะกับทางฟ้าเนี่ยแหละ
เพราะว่าเหมือนกับเขานั่งอยู่ในรถ

เขาไลฟ์อยู่อย่างนี้แล้วก็ภาพนั้นเนี่ยก็คือจะไม่เห็นหน้านะ

แล้วก็ชูขึ้นมาอย่างนี้ใน

เนี่ยยายคนนี้นะดูดิเอารูปของฉันไปตัดต่อ
นู่นนี่นั่นเป็นอย่างนี้สิ่งนี้ไม่ใช่ฉันนะ

หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้แตกต่างจากตอนสายป่านหรือเปล่า
เพราะสายป่านก็เป็นการนำเข้าอย่างนี้เหมือนกัน
ถูกไหมฮะแต่อันนั้นคือลักษณะเหมือนสายป่านเขาขาดเจตนา
คือไม่ได้ ไม่ได้เจตนา
แล้วเขาก็ได้มีการติดต่อไปกับทางปอทนะฮะ
เพื่อที่จะพยายามชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น
แต่ทางของคุณฟ้าเนี่ยทางตำรวจเขาคงจะมองว่ามันไม่ได้เป็นการขาดเจตนา
เพราะว่าเป็นการยกชูอย่างนี้ถูกไหมฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าทางนี้เขาก็เลยได้มีการออกหมาย
ออกหมายจับเลยล่ะ ออกหมายจับเลยทางศาลได้ออกหมายจับเลยนะครับ
แล้วก็ได้มีการเนี่ยไป ไป ไปมอบตัวกันแต่ ผมได้ยินมาตอนแรกว่าไม่ได้มอบตัวนะเรียก มา อืม
เหมือนกับเขาไปจับมาหรืออะไรไม่แน่ใจนะ
มอบตัวเหรอ ไม่รู้ ก็ดูไม่ได้แบบ อะไร อะ ก็ดูแบบว่า รีแลก สบายใจ นะฮะแต่ไม่แน่วันนี้ว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่า แต่เขาก็บอก

ก็ต้องดูอีกว่าขั้นตอนในการประ

ศาลหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่ศาลเขาออกหมายจับ
ถูกไหมฮะท่านออกมาเนี่ยถ้าเกิดเลยเวลาทำการนี่น่าจะเลยแล้ว

อยู่ในห้องขังสักนิดหนึ่งที่กองปราบนะ
หรือที่ไหนสักแห่งหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ
อันนี้ก็พูดไปนั่นน่ะนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คให้ว่ายังไง
แต่ที่แน่ฟ้าโดนไปแล้วนะครับ
เป็นคนแรกที่เข้าไปอยู่ใน ห้องขัง

เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงต่อไป
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจด้วยนะคะ
หลังจากที่ได้นอนเป็นเจ้าชายนิทามาทั้งหมด สามสิบห้า ปีเลยทีเดียว
นะก็เกิดความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งของวงการบันเทิงนะคะ
ซึ่งถ้าจะพูดอย่างนี้เนี่ยนะไม่รู้ใครจะรู้จักไหม

นี่นี่ก็รู้จักแต่เด็กไปกว่านี้เนี่ยไม่น่าจะรู้จักแล้ว

คุณอโนชาวยอดบุตรใช่ไหมฮะ เห็นไหมเริ่มแบบว่าเริ่มแบบ ใช่ไหมล่ะคะเอาละค่ะ ชื่อแต่นึกไม่ออก
คุณอโนชาวเนี่ยนะคะเขาเอ่อไป

ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องรักกันวัน

ที่ สามสิบ ตุลาคมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก

ไม่รู้จักหนูกำลังพยายามแบบ เอ๊ะสามสิบห้าปีมาแล้วยังไม่ถึงอายุเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย เหรอ แองจี้รู้จักไหมฮะ ไม่ทัน แองจี้ก็ไม่รู้จัก แต่รู้จักคือตอนพอมาทำอ่าวงการบันเทิงแล้วก็ ตามข่าวเพราะว่าหลังจากคนนั้นไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเจอ แล้วถึงจะรู้ คือ
คือถ้าสมมุติถ้าใครที่อายุประมาณสามสิบเนี่ยยังไม่มีทางรู้จักค่ะ

ใช่ก็สิบกว่าปีมากกว่าคุณอโนชาวจะรู้จัก
ก็คือแบบว่าเกิดอุบัติเหตุแกก็กระเด็นออกมาจากรถ

ก็เกิดการกระทบกระเทือนที่ก้านสมอง
ก็ทำให้ร่างกายไม่ได้รับความรู้สึกใดเลย
ต้องนอนโรงพยาบาลนะโดยไม่มีสติรับรู้มาจนถึงปัจจุบันนี้กันเลยทีเดียว
โดยคุณอโนชาวยอดบุตรเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
สองพันห้าร้อยหนึ่ง แกยังเป็นวุ้นพ่อแม่ก็ยังไม่ได้เดินสวนกันเลย

เป็นนักแสดงชาวไทยที่เคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง
สาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมประจำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าจากเรื่อง เทพธิดาโรงงานค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุคุณอโนชาวก็ได้อยู่ในความดูแลของคุณแม่อำภัยยอดบุตรนะฮะ
ต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยนะคะดูแลคุณอโนชาวมานานมาก
คุณลองคิดดูสินานมากเลยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดปี
จนกระทั่งได้รับรางวัลเนี่ยนะฮะจากสภาสังคมสงเคราะห์นะคะเข้ารับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปีพศ สองพัน
คุณโนโนชาวเมื่อก่อนหล่อมากคือดูรูปนี้แล้วแบบว่าคนละเรื่องเลย
หล่อมากเลยนะหน้าเขาจะเข้มเหมือนแขกอะ

โดยงานนี้นะคะพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินดามาศเนี่ยนะคะ
ในฐานะที่เป็นผู้ประธานรางวัล
ในฐานะที่คุณแม่อำภัยเป็นแม่ที่อดทนมากเลย

ต่อจากนี้นะคะเชื่อไหมแม่เสียก่อน
แม่เสียก่อนแม่มีหนี้สินเยอะมากเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เสร็จแล้วเนี่ยแม่ได้เสียไปเมื่อวันที่สิบหกเมษายนนะฮะพ
หลังจากนั้นนะคะโนชาวเนี่ยก็ได้รับการดูแลต่อจากพี่สาว
ซึ่งก็ได้รับปากนะว่าได้รับปากกับแม่นะว่าจะดูแลอโนชาวไปตลอดเวลา
จนถึงมาถึงวันนี้เลยล่ะค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอโนชาว
ที่ได้สูญเสีย คุณอรชาวไปครั้งนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอเขาได้ประสบอุบัติเหตุใช่ไหม
เราก็มีการเรียรายเงินในการช่วยเหลือคือทางทางคนทำหนังหรืออะไรอย่างนี้บริษัทหนังเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือดูแล้ว
คือเขาเขากลายเป็นแบบไม่รู้เรื่องเลยนะก็นอนนิ่งตอนแรกยังไม่เป็นไงคือแบบนิ่งเลยนะ เป็นเจ้าชายนิทรา
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอต่อมานานเข้าเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นตาพอมัน พอจะรู้บ้างพอนานเข้าเนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยนะ
แล้วก็นิ่งไปจนกลายเป็นผักเป็นเจ้าชายนิทาแล้วแม่เนี่ยก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกเนี่ยก็จะฟื้นกลับคืนมาได้
สามสิบ ห้าไหม ห้า ปีเธอ คิดดูดิ และเสร็จแล้ว เนี่ย โอ้โหมากสิ สามสิบห้าปี ที่แกหลับมานะฮะ มากกว่า อายุคุณไหม มากกว่าอายุคุณแกหลับมานานแบบที่คุณที่คุณเกิด เอา งี้ดีกว่า มากกว่าอายุหนู เกิดมา อีก อะ โห ใช่ แล้วก็ต้องให้อาหารทางสายยางนะอย่างเงี้ย
คือร่างกายข้างในมันก็เหมือนยังทำงานอยู่ แต่ที่สุดยอดคือใครรู้ไหมสุดยอดคือคุณแม่ของคุณอโน แม่แม่
คือเรียกว่าดูแลคุณอโนชาวมาแบบเป็นอย่างดีนะฮะ
การที่คนเราเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเฉยเนี่ยนะครับ
โดยที่ไม่ขยับเนี่ยก็จะเกิดพวกแผลกดทับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยพลิกตัวขยับเช็ดตัว

ทำให้กระทั่งแบบมีหนี้สินเลยนะ
คือพอระยะหลังเนี่ยนะ
คือมันนานมากจนแบบว่าทุกคนก็

แม่ก็พยายามแบบว่าไปกู้หนี้ยืมสินมาก็ช่วยมา

คนใดคนหนึ่งหรือว่าคนที่เป็นคนรัก

แล้ววันหนึ่งเขาเกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นมา

ว่าแน่นอนไม่มีทางที่จะรักษาได้คงจะต้องนอนอย่างนี้ต่อไปเนี่ย
จนถึงวันที่สิ้นลม เป็นเธอเธอทำไง อืม ก็ดูแลไปเรื่อยๆ คือมันไม่มีใครตอบได้ว่าวันหนึ่งจะไปเมื่อไหร่ ก็ดูแลไปเรื่อยๆทุกคนก็คงจะดูแล
จะอยู่ขนาดไหนหรือว่ายังมีลมหายใจหรือเปล่า

ผมเข้าใจหลายมุมหลายมองนะว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นตัวเราเอง

เราออกมาหรือเรามีอะไรขึ้นมาแล้วเราต้องหลับไปอย่างนี้

แต่อีกมุมหนึ่งครอบครัวเขาต้องอยู่ด้วยความหวัง

ว่าถึงเธอจะสั่งฉันน้อยว่าให้ปล่อยเธอไป
แต่คือคนในครอบครัวคือคนที่เรารักอย่างนี้

แต่เธอรู้ไหม แต่ถ้าอยู่ก็ไม่รู้อีกว่าเขาจะทรมานไหม
ภาระไม่ใช่ภาระเราไม่ใช่ปัญหา
แต่ต้องมองว่าคนป่วยจะทรมานไหม

บางทีมันก็มันพูดยากอะมันก็เป็นเรื่อง

ฉันเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะ สั้น

พ่อเนี่ยนะฮะก็เป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ย
แล้ววันหนึ่งเนี่ยหมอก็วินิจฉัยแล้วเนี่ย
ลูกทุกคนนะ แม้กระทั่งภรรยา

แล้วให้ไปเลยเพราะยังไงไม่มีทางนะ
เมียน้อยมาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้

ผมรู้ครอบครัวไหนเนี่ย
เสร็จผมปรากฏว่าอะไม่ปล่อยก็ได้

ตอนนั้นภรรยาหลวงก็คืออย่าขาดกันไปแล้วใช่ไหม
พอภรรยาน้อยเนี่ยมาพูดอย่างนี้แบบอย่างนี้

อีลูกทุกคนต้องมาดูแล
หมดเลยอะจนกระทั่ง

งานการวินาศสันตโลไม่ได้ทำกันหมดเลย

ซึ่งที่ฉันรู้จักปล่อยหมดเลยเหมือนกัน

คือคนอยู่เนี่ยเป็นภาระหนักมากจะบอก

แต่ว่าก็เป็นมุมมองแล้วแต่มุมมองนะแต่ของเราก็คงจะ

คงทำเต็มที่ที่สุดนั่นแหละ แต่อยากบอกอะไรอย่างไหม

ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แม่บอกว่าหนึ่งไม่เจาะคอ

รู้ไหมว่าถ้าเกิดฉันไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้
สิ่งที่ฉันอยากจะพูดนั่นก็คือปล่อยฉันไป
ฉันอยากตายแล้วเพราะว่ามันแก่ขนาดนี้แล้ว

คนที่ชื่นชอบเราก็อยากจะชวน
ชมการประกวดวงดุริยาง

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศนะคะ
ศักยภาพของคนไทยในด้านต่าง

ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิล

จัดการประกวดวงดุรยางเครื่องเป่านานาชาติ

ไปแข่งขันต่อในระดับนานาชาติเลยนะคะ

และโชว์ความสามารถด้านดนตรีให้ต่างชาติได้เห็นด้วย

จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันสำหรับเวทีนี้นะคะ

มีวงดนตรีจากทั้งในประเทศ

เสน่ห์ของการจัดการประกวดในเวทีนี้

คือเขามีเอกลักษณ์นะฮะเฉพาะที่ไม่เหมือนใครนะครับ

แต่ทั้งหมดนี้ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน

ที่เรียกว่ารักเสียงเพลงนะครับ
แล้วก็ต้องการแสดงศักยภาพด้านดนตรี

การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อย

ณหอประชุมมหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดล
แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย
จะมีโชว์สุดพิเศษของผู้ชนะการประกวด

สำหรับผู้ที่สนใจจะชมการแข่งขันนะคะ
หรือว่าจะไปดื่มดำกับโชว์สุดพิเศษ
ของเสียงดนตรีอันภัยร้อก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย

งะเวียนงะวนงะหลงงะไหลงะคลั่งไคล้คลวนหา
ง่าเศรษฐีรวยรุ่งเรืองงั่งกินบ้านกินเมือง
งะกินบ่หมดงะบดบ่มีช่วงหน้า
ใครมีวิชานี้ต้องเรียกอีกคนนึงมานั่งอ้าขา
รับศีลพวกนี้ รับคาถาพวกนี้ ถามจริง
เสกมหาเสน่ห์
ที่ไหนว่าบอกด้วยนะจะไป งะเวียนงะวนงะหลงงะไหล
โอเค เดี๋ยวกลับมา จังงังมากจริงๆ

ยินเรื่องของแร็ดขาวเหนือเพศผู้

ต้องบอกเลยตอนนี้ตายแล้วนะคะ
แร็ดขาวเหนือเพศผู้ตัวสุดท้ายของโลกนะคะ
ตายแล้วในวัย สี่สิบห้า ปี
เจตาในอุทยานแห่งชาติไลคิเปียนะคะ
ประเทศเคนย่าเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่สุขภาพของมันนั้นซุดโทรมลงเรื่อยตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
เนื่องจากความชราภาพจนเจ้าหน้าที่ตัดสินใจวางยาให้มันหลับ

การตายของซูดานทำให้ในโลกนี้เหลือแร็ดขาวสายพันธุ์เหนือเพียงแค่สองตัวเท่านั้น
คือนาจินกับปาตูซึ่งเป็นเพศเมียทั้งคู่
โดยพวกมันเป็นลูกและหลานของซูดาน
ซึ่งการอนุรักษ์แร็ดสายพันธุ์นี้ให้มีชีวิตอยู่บนโลกต่อไป
จึงต้องฝากความหวังไว้ที่เทคนิคการปฏิสนธินอกร่างกาย
จากการตายของซูดานก็เป็นสัญลักษณ์อันโหดร้าย
เรียกว่าคือมันเป็นเรื่องของความไม่สนใจธรรมชาติของมนุษย์
แล้วก็ทำให้หลายคนทุกคนที่รู้จักมันเสียใจมากนะคะ
อย่างยานสเตกัสเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เดอะวัวคาลอฟในสาธารณรัฐเช็กก็
ก็คือเป็นหนึ่งคนที่เคยดูแลซูดานมา
เพราะว่าสุดานเคยอาศัยอยู่ตรงนั้นจนถึงปี สองพันเก้า
ก็บอกว่าแร็ดขาวประกอบด้วยสองสายพันธ

ส่วนใต้มีจำนวนเยอะมากนะคะ
โดยซูดานบอกว่าถ้าหากเทียบอายุมันกับมนุษย์
ก็คือตอนนี้ซูดานจะอยู่ที่เก้าสิบปี
ก็คือ สี่สิบห้า ปีของแรกก็จะเท่ากับ เก้าสิบ ปี

หลังจากที่ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
ตายด้วยสาเหตุธรรมชาติในช่วงปลายปี สองพันสิบสี่
ในอดีตในแร็ดขาวเหนือจะพบได้ในประเทศยูกันด้า
สาธารณแอฟริกากลางซูดานแล้วก็ชาร์จ

ในเรื่องวิกฤตการณ์ล่าสัตว์ผิดกฎหมาย

เพราะว่าความต้องการนอแร็ดแค่นั้นเองคุณผู้ชม
คือเอาไปทำยายาแผนจีนนะคะ

ก็ถูกล่าจนวันนี้มันกำลังจะศูนย์พันแล้ว

อันนั้นจะไปไปไหนคะอันนั้นไปไหน

เรื่องนี้มีแฟนเพจ
เพจหนึ่งก็ได้มีการเผยภาพ

ของสำนักแห่งหนึ่งที่รับลงเสน่ห์ นะฮะ

กำลังนั่งอ้าขาพนมมือ

นี่เห็นไหมล่ะ ตอนแรกนึกว่าใส่แต่บราอ๋อโอเค ไม่ใช่นี่ใส่ขา

อย่างนี้นะฮะคือเรียกว่าไม่เหมาะสมนะครับ

ท่านั่งอาขานั้นเป็นท่าของ
ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลัง

โชว์ของลับนะฮะช่วยในเรื่องของมหาเสน่ห์ให้คนเนี่ยรักคนหลง
แล้วก็เรื่องของค้าขายนะครับเรียกเงินเรียกทอง
หรือว่าโชคลาภจากการพนันเป็นต้นเขาว่าอย่างนั้น
แต่ที่เด็ดกว่านี้นะฮะก็คือเรื่องราวของคาถา
เออเออเออ ท่องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เพราะการนั่ง อ้าขาแบบนี้หันหน้าเข้าหาผู้ปลูกเสก
อย่างนี้นะฮะเขามีคาถาอย่างนี้เขาระบุบทสวดมาด้วยเดี๋ยวสวดให้ฟัง

งะวนงะหลงงะไหลงะคลั่งไคล้คลวนหางะเศรษฐีรวยรุ่งเรือง

เมืองงะกินบ่อหมดงะอดบ่อมีงะเอาเงินงะเอาทองงะเอาข้าว
เอาของงะเอาหน้าที่การงานงะเอาร้อยล้านพันล้านงะ

ชูอุปถัมภ์งะเสพงะสุขงะลุ
ตื่นงะงะงะงะสาธุบ

ครูอาจารย์ค้ำชูลูกหลานให้ได้ดั่งใจปรารถนาด้วยสาธุงะงะงะงะงะ เอาบทมาเดี๋ยวหนูไปให้แม่สวดให้หนูก็ได้ ไม่จะต้องสวดเองก็ป่าแต่เธอต้องอ้าขา เธอ ไหวไหม หนูไปหาที่บ้าน เออ คือใครก็ ทำไม บ้าบอ
คุณม้าครับคุณช่วยปิดเสียงโทรศัพท์สักนิดนึงนะฮะ คุณนี่คุณต้องเปิดคุณชอบอย่างนี้นะฮะ ไม่ไม่ฉัน

ไม่แต่เมื่อกี้เราเห็นในข้อความแชทมีคนถาม
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าหนูอยากจะไปบ้าง
หนูสามารถแต่งตัวมิดชิดกว่านี้ได้ไหมคะ
อาจารย์ก็ตอบว่าได้

เมื่อกี้ในคอมเมนต์มันมีเขียนอยู่ข้อความนึง

กางเกงขายาวเสื้อมีซิปแบบนี้ได้ไหมคะ

ตามตำรับโบราณของอีเป๋อใช่ไหมครับ

ว่ายังไงมีความหลง ได้หมดมีความหลงไหล

ถูกต้องค่ะคุณคะถูกต้อง
ต้องงะงมงะงาย
เอาทองคุณแม่พันล้านมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู
มีเสพสุขลุกก็ตื่นตื่นลุกง่าย
แล้วถ้าเกิดหล่อนนอนอยู่เฉยจะได้ไหม

ฉันถามคำหล่อนนอนอยู่เฉยหล่อนได้ไหม

แต่จะมีได้ทองได้เงินนี่มันนอนเฉยได้ไหม

โธ่จะบ้าเหรอบ้าบ่อ
งะเวียนงะวนงะหลงงะไหลงะข้างไคล้คลวนหา
ง่าเศรษฐีรวยรุ่งเรืองง่ากินบ้านกินเมือง

งะเอาเงินงะเอาทองงะเอาข้าวเอาของ
งะเอาหน้าที่การงานงะเอาร้อยล้านพันล้าน
งะงะงะสาธุบารมีพ่อแม่ครูอาจารย์
ค้ำชูลูกหลานให้ได้ดังใจปรารถนาด้วยเธอสาธุเด้ นี่

นี่งะงะร้อยล้านพันล้านเนี่ยฉันถามคำหนึ่ง
คนที่จะได้ร้อยล้านพันล้านเนี่ยนะทำงานหนักมากเลย

เออไม่ใช่มางะงะงะงะร้อยล้านพันละงะ

ดูแล้วแบบสบายใจที่สุดเลย
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องจริงไม่ใช่งมงายเพราะว่าเริ่มแล้วค่ะ

ฟิตรับมหากรรมความเย็น สิบหกถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ค่ะ
สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและการบริการแบบครบวงจร
มาเอาใจผู้บริโภคให้ได้ช็อปสุดคุ้มหนักมากนะคะ
ด้วยโปรโมชั่นลดกระนำลดราคาสูงสุด
สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับของสมนาคุณมากมาย

นี่นะฮะก็คือเรียกว่าเป็นช็อปฟรีนะฮะ
บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่าสูงสุด สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ
รับส่วนลดนะครับรับเพิ่มสูงสุดอีกด้วยนะฮะ
จากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า
พิเศษนะฮะสำหรับสมาชิกโฮมการ์ดนะฮะ
แลกรับส่วนลดเพิ่มนะครับลดสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นอกจากนี้นะฮะยังลดแล้วก็รับสุดคุ้มนะฮะ
จากบัตรเครดิตชั้นนำด้วยนะครับ

นั่นน่ะสิแหมตื่นตะลึงกับไอ้สินค้าอยากได้มาก
พร้อมพบกับความพิเศษยิ่งกว่ากับการเปิดตัว
ของโฮมเซอร์วิสแอปพลิเคชันครั้งแรกภายในงาน
เอาละเปิดประสบการณ์ใหม่กับดิจิทัลโซน
ที่บูธโฮมโปร สี่จุดศูนย์ นะคะที่จะทำให้ทุกการช็อปของคุณง่ายขึ้น

ทางแบบว่าข่าวนั้นแบบ
กระแสมันดังมากเลยกันนะดิ
หลังจากที่มีคนจับตามองความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนนะ
ว่ามันเอ๊ะเลิกกันหรือไม่เนี่ย
เริ่มสงสัยแล้วเพราะมันมีข่าวลือหนาหูมากเลยทีเดียว
แล้วก็ปัญหามันก็เกิดขึ้นนะแล้วก็ทุกคนก็เลยจับจ้องไป
ตอนที่ในงานบอลของช่อง๓ที่เพิ่งผ่านไป
แม่แก้วก็ยังโพสต์ตอกย้ำอะไรต่อมีอะไรอีกนะในเรื่องของหัวใจ
ซึ่งก็ปล่อยให้แบบว่าสองคนลองตัดสินใจกันเอาเองก็แล้วกัน
บอกอย่างนี้ล่าสุดก็เลยมีโอกาสได้ไปคุยกับยายา

ครับ

หนูก็ตื่นขึ้นมาหนูก็เห็น
กระดาษแล้วก็ลายมือของแม่แก้วหนูก็อู้
อืมคำว่า

ทั้งแม่แก้วกับณเดชน

เป็นกล้องฟิล์มคือใช้ฟิล์มยังใช้ฟิล์มอยู่

ก็บอกว่าถูกใจไหมก็บอกว่าถูกใจ

ส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ที่พี่ณเดชน์บอกว่า
มีไม่เข้าใจเหมือนพระเอกนางเอกในละครสำหรับยาย่านะคะ
ใครที่รู้จักหนูก็จะรู้ว่าคำว่างอนเนี่ยนะคะ

คือตอนนี้นี่นะถามว่าห่างไหม
ก็เรียกว่าไม่ได้เจอ

เรียกว่าห่างกันไหมหนู

คนก็ตั้งคือคือเมื่อวานอะน้อง

แต่ปรากฏว่าข่าวพี่หมื่นพี่ของพี่ กลบไปนิดนึง คือพอแรกเมื่อวานคนก็ กลบหมดแล้ว กลบหมดแล้ว
จับตาดูว่าน้องจะพูดอากับกิริยาจะเป็นยังไง
คือจากคำพูดของน้องนี่ก็เหมือนประมาณว่า

คือเขาพูดไปมันก็ไม่รู้จะตอบว่ายังไงดี

เมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มนะ
เรียกว่าคุณอ้ำพัชราภาต้องออกมาชี้แจงนะครับ
หลังจากที่เจ้าตัวไปขึ้นศาลมานะครับ

หรือพัชราวัลหรือโจมนะครับ

ยักยอกทรัพย์กว่า สามสิบเก้า ล้านบาท
แต่กลับโดนเว็บไซต์นะฮะ

พาดหัวนะฮะทำให้คนเข้าใจผิดนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะคือคุณอ้ำเองก็ได้มีการ

ถึงเพจที่พาดหัวข่าวทำให้คนเข้าใจผิดเธอนะครับ
แล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวนะว่าให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

หากไม่แก้ก็เตรียมตัวถูกเรียกค่าเสียหายไว้ได้เลย

บอกว่าวันนี้อ้ำไปสารในฐานะเป็นพยานโจทย์ที่สารอาญา
โดยพนักงานอายการโจทย์ได้ยื่นฟ้องจำเลย
และขอให้อ้ำเนี่ยไปเป็นพยานให้การเท่านั้นนะฮะ
พาดหัวข่าวทำให้คนเข้าใจผิดแบบนี้
คิดดีแล้วหรือคิดดีแล้วใช่ไหม

แต่มีอีกหลายเพจนะฮะยังไม่รู้สึกตัว
ชั่วโมงคงพอที่จะรู้สึกตัวนะ
ถ้าอ้ำจะเรียกค่าเสียหายคงไม่เบานะ
จะเรียกตามอายุการทำงานและชื่อเสียงที่มีมา
ช่วยนำสมองอันน้อยนิดของคุณ

แก้ไขเปลี่ยนแปลงและนำเสนอสิ่งที่ถูกต้อง

ถ้าไม่แก้ก็เตรียมหาเงินเอาไว้ด้วย
พี่หนูลองคิดลองคิดเล่นๆนะครับว่าสักเท่าไหร่ โอ้โห อายุ

คืออายุงานไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ค่าตัวนางเยอะ
แล้วถ้าเกิดว่าคือคือถ้าเกิดว่าสมมุติถ้านางบอกว่า
ผลกระทบจากเหตุนี้

เพราะว่ามีการขึ้นศาลทำให้เธอสูญเสีย

ถ้าเกิดว่าไปเอาเรื่องพวกนี้ไปร้องศาลเนี่ย

คนมาดูถูกเกลียดชังเนี่ยเพราะอย่างเงี้ย ทำไงอะ โหหนักนะ ว่าเป็นหลักร้อยอะ
ผมบอก ก็เนี่ยจะเอาใช่ไหมคะอายุการทำงานและชื่อเสียงที่มี ชื่อเสียง โอ้ย ที่น่าแน่เลยอีเพจนั่นนะ จริง

คือเขาไปขึ้นพาดเลยเขาพาดเลยว่าอ้ำอะไรนะเจอโดนคดีอะไรอย่างนี้
ขึ้นศาลยอดสามสิบเก้าล้าน

เมื่อวานนี้เราก็พูดข่าวนี้ในข่าวใส่ไข่เมื่อวานเพราะว่าข่าวมันมาทันด่วนมากตอนหกโมงกว่าเนี่ยค่ะ
ซึ่งจริงมันไม่ได้เคลียร์ไงว่าเป็นเรื่องของอะไร
เพื่อให้คนเข้าไปติดตามเข้าไปดูอะไรอย่างนี้

เนื้อข่าวคุมเคลือว่าพี่อ้ำไปแล้วไปแล้วยังไง

จริงก็เป็นคดีเก่าแล้วตั้งแต่สมัยที่มีคนแอบอ้าง
ซึ่งที่สำคัญมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณอ้ำเขา

คือต้องชัดไปนะฮะ เขียนข่าวให้มันแบบน่าติดตาม
แล้วไงล่ะ ไปติดตามวันนี้ดีกว่า
ช่วงนี้อิชิตันยังเดินหน้าแจกของรางวัลทั่วไทยค่ะ
แคมเปญอีชิทันรหัสรวยเปรี้ยงนะคะ
ยิ่งได้น้องเบลเขมิสรา
นางเอกฮอร์โมนวัยวาวุ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์

นี่เรียกว่าทำให้แคมเปญนี้ฮอตเข้าไปอีกด้วย
นอกจากจะมีแคมเปญหลักแล้วนะคะ
ก็อิเซตันก็ยังมอบของรางวัลใหญ่
ให้กับผู้โชคดีคนเดียว
รับไปเลยรถสี่คัน

รวมมูลค่าในรางวัลเนี่ย สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท

ที่จะจับแจกกันทุกวันพุธเลยค่ะคุณ

จะเป็นทองคำหนึ่งกิโลกรัมมูลค่าหนึ่งล้านสามแสนบาท

ชมฟุตบอลโลกมูลค่ากว่า ห้าแสนบาท

จะจับแจกนะครับพร้อมกันนะครับ
ทุกวันจันทร์แล้วก็ศุกร์ในทุกสัปดาห์นะครับ

เขาใบ้มาก็เรียกว่าให้เราเดานะครับ
ก็น่าจะเป็นลำโพงแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับ
เขามีดูแบบนี้นะฮะ ส่วนใครนี่
ที่ยังไม่ได้ส่งรหัสใต้ฝาเนี่ย
รีบส่งรหัสเข้าไปร่วมสนุกได้เลยนะคะ
ย้ำว่าอีเซตันนี่แจกหนักแจกจริงทุกวันจันทร์พุธศุกร์
โดยวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ
จะมีการแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีกันด้วยนะคะ
นำทีมโดยคุณตันแล้วก็คุณกันกันตะถาวร
ก็จะไปแจกด้วยตัวเองเลยที่ตลาด
นัดนินจาอมตะนครจังหวัดชนบุรี
ในเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป

ถูกต้องนะครับร่วมสนุกกับอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยงนะฮะ
ฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้านนะครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงเก้าพฤษภาคมสองพัน
วันนี้ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีหกหนึ่งนะครับ
เพียงกดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ดดอกจันทร์ตามด้วยรหัสใต้ฝานะครับ
ทุกขนาดนะฮะทุกรสชาติตามด้วยสี่เหลี่ยมนะฮะ
แล้วก็โทรออกนะครับฟรีนะฮะทุกเครือข่ายนะครับ
เริ่มแล้ววันนี้ถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
จำง่ายนะคะทุกวันจันทร์พุธศุกร์จะต้องมีคนไทยโชคดีจากอิชิตัน

อ้าวนะครับอยากรวยก็ต้องไปติดตามกันนะครับ
อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวพี่หนิงอีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วเหรอ ไม่แต่นี่เป็นเรื่องของเขานะ
แต่เมื่อก่อนเขาบอกวันก่อนเขาบอกว่าอะไรนะ

ไม่ใช่อันนั้นน่ะคือเรื่องของคนอื่นแต่นี่คือเรื่องของเขา
ไม่ธรรมดาหนิงจะต้องพูดเรื่องของคนอื่นนะ

ลั่นแค่แยกเตียงกับสามี บางวัน โอเค เดี๋ยวนางโทรมาด่า

เอามาโอเคนะครับ
ข่าวอัปเดตนะฮะ ยื่นอะไรมาให้ทำไมอันนี้
ทางพันธุ์ตำรวจเอกธนดลได้มีการออกเปิดเผย
บอกพนักงานสอบสวนได้นำตัวนางสาวกระหนกพันธ์
ไปค้นบ้านพักนะฮะเลขที่ สามสามแปดทับสี่สอง หมู่ สี่ ซอยร่มเกล้า ยี่สิบ
เขตมินบุรีกรทมนะครับเพื่อรวบรวมพยานหลักฐาน
เพิ่มเติมในการกระทำความผิดหลังจากนั้นจะ นำตัว กลัวไหม
ฟ้าเนี่ยนะฮะไปสอบปากคำต่อนะครับที่บกปอท.
หลังสอบสวนไม่เสร็จวันนี้มีความเป็นไปได้
ที่จะทำตัวฟ้านั้นนำฝากขังที่สอนอทุ่งสองห้อง
ก่อนฝากขังวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะฮะเบื้องต้นนะเจ้าหน้าที่
ได้มีการอายัดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของนางสาวกระหนกพันธ
หรือฟ้ามาหนึ่งเครื่องก่อนนำตรวจสอบ
แล้วก็พาตัวกลับไปที่กกสามบกปท.
หลังจากนั้นก็จะนำตัวฝากคังที่สอนอทุ่งสองห้องคืนนี้

นอนห้องเดียวไม่พอแล้วต้องนอนสองห้องแล้ว
นี่ข่าวพี่หญิง นอนรวมด้วยนะ

น้องอ่านให้ฟังก็แล้วกัน

ตามข่าวนะคะพี่หนิงน้องว่าไป

บอกว่าเมาหึงนางร้ายแยกบ้านอยู่กับสามี
คุณหนิงปณิตาเนี่ยยันบอกว่าไม่ใช่ตนแน่

ตอบไม่ได้ว่าคุณจินเลิกเจ้าชู้กลัวหน้าแตก

สามีพิสูจน์ตัวเองมาตลอดห้าปี
คุณหนิงตอบว่าเรื่องอักษรย่อนางร้าย

สำหรับคู่ของนิ้งยังไม่ได้แยกบ้านนะคะ

สมมุติว่าวันไหนหนิงต้องออกกองละคร
แล้วก็ต้องตื่นเช้าตั้งแต่ตีห้าหรือว่าหกโมงเช้าเนี่ย
ก็จะเชิญเขานอนข้างล่างเพราะว่าเสียงกรนดัง

นิงโดนกรณีนี้หลายรอบแล้ว
ก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจ
เรื่องไม่เลิกเจ้าชู้นิ้งตอบแทนไม่ได้ค่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้เรายืนยันว่าเลิกเจ้าชู้
แล้วชัวร์เนี่ยเดี๋ยวหน้าแตกขึ้นมา
ถ้าเกิดมีใครเห็นอินบ็อกซ์มาแล้ว

ไม่ได้เลิกยังไม่ได้เลิก
เบอรี่เอาใจหมากนะคะก็มีของขวัญวันเกิดให้นะคะ
ทำเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวมีเค้กนะคะ

นี่ในงานวันเกิดเนี่ยมียาย่ามานะ
แล้วก็ต่ออีกงานหนึ่งเนี่ยก็มี Happy Birthday หมากด้วยนะฮะ
แต่ก็เป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์หรือว่ามีปาร์ตี้อะไร

แต่ว่าพี่หมากกลับไปที่จังหวัดลำปางนะ
แล้วก็ไปทำบุญบ้านไปทำบุญกับที่บ้านนะฮะ
แล้วก็ถามว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมวันเกิดย้อนหลังไหมอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวดูก่อนนะแต่ละคนก็กลับมาทำงานเนี่ย
ส่วนข้อความโพสต์อวยพรวันเกิดในไอจีเนี่ยนะ

ส่วนเรื่องของขวัญนี่ก็เป็นจักรยานพับได้จ้า
เราก็จะได้แบบว่าอยู่แล้วคืออยากได้อยู่แล้วแหละเรื่องของเรื่อง

เรื่องของขวัญ เรียบร้อยแล้วโอเค เอาวุ่นวายจังเลยนี่มึงอยากกลับบ้านเหรอ พรุ่งนี้งดหนึ่งวันเพราะว่ามีเชียร์บอล ไม่เจอกับเรานะ เออ ครับลาไปก่อนนะครับ หมดเวลาพอดีเป๊ะเลย พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เอา
โปรดติดตามตอนต่อไป